อย่างเช้าวันนี้ครับที่อุทัยธานีเนี่ยอุณหภูมิลดต่ำลงเหลือ ยี่สิบสองถึงยี่สิบ เอ่อ ยี่สิบสาม องศาครับ
ชาวบ้านก็ไปหาซื้อโอ้โหมุมนี้
สวยเนอะ เออเป็นหมอกหมอกจางและควันนะฮะ
หลายคนก็ไปซื้อเสื้อกันหนาวมาแต่ก็ซื้อมือหนึ่งแพงไง

ไปตลาดนัดคลองถมสัญจรครับตรงข้ามท่ารถบขสอุทัยธานี
เขาขายตัวละเท่าไหร่ถูกสุดเนี่ยยี่สิบบาทเองนะ
โอ้โหถูก เออยี่สิบบาทแล้วก็แพงสุดเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็ยังถือว่าถูกอยู่คุณผู้ชม
หลายคนเขาก็มองว่าประหยัดกว่ากว่าการซื้อตัวใหม่ครับ
แล้วก็ไม่มั่นใจด้วยว่าจะหนาวสักกี่วันกันนะ
ตลาดนัดแห่งนี้ครับเปิดทำการเฉพาะวันพุธศุกร์และอาทิตย์ครับ
พ่อค้าแม่ค้าที่เอามาขายกันเออนานๆทีจะได้ขายเสื้อหนาวออกครับ
ก็ถือว่าได้อนิสงฆ์จากอากาศหนาวเย็น
ทำให้การซื้อขายเสื้อกันหนาวกลับมาคึกคัก
แต่ไม่รู้จะคึกคักสักกี่วันกันครับ
แต่นี่เวลาซื้อเสื้อกระหนาวมือสองมาแบบนี้อย่าลืมเรื่องของการทำความสะอาดนะคะ
เอามาซักในน้ำร้อนจัดต้มในน้ำร้อนจัดแล้วก็ตากแดดจัด
หรือว่าใครจะซักในผลิตภัณฑ์ซักผ้าฆ่าเชื้อโรคที่มีขายอยู่ตามร้านทั่วไปก็ได้